เนี่ยเป็นร้านที่ใส่เยอะแต่คุณไม่คิดจะใช้ตัวช่วยใช่ไหม?
ไม่อยากใช้ด้วย ไม่คิดเลยนะ จะได้ของ อืม จะหมดแล้ว
ผมเหลือกี่สี่ตัวเองพี่ เฮ้ยโอเคโอเคโอเคมามา
มามามา อืมคนละกล่องให้เลยพี่ เลยเลย
นี่ ทิ้งท้ายเว้ย

โอ้พี่ไปไปไปหมดแล้วเนี่ยลุกเรียบ
โอ้พี่ก๊อฟเล่นกินไม่ลืมหูลืมตาเลยนะพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย

ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย โอ้ หืม อิ่มเหมือนกัน
เดี๋ยวเราตามไปนะพี่

ไปด้วย

เฮ้ยนี่นี่นี่ลูกแม่บอล เอาดิเออ

แต่งร้านในสไตล์ยุโรปกับเฟอร์นิเจอร์สุดคลาสสิก

ที่ให้บรรยากาศในการทานอาหารอีกแบบหนึ่ง

อาหารของร้านนี้ได้ผสมผสานอาหารไทยและอาหารยุโรปไว้ด้วยกันอย่างลงตัว

อ๋ อ ไปเอา ของพี่มาก่อนเอาของพี่มาก่อนเร็ว
พี่ว่ากุ้งได้เจ็ดร้อยบาทก็ได้สองลูก

ผสมมีอะไรบ้างมีชีสมี มีชีส มีแฮม มีกุ้ง
ครีมซุปข้นเสิร์ฟในถ้วยขนมปังอบชีส
ขนมปังลูกใหญ่ที่กวานเหมือนหม้อแม่มด
ข้างในมีซุปครีมเข้มข้นรสเด็ดสูตรของทางร้าน
จากนั้นนำไปอบกับชีสทำให้มีทั้งกลิ่นหอมของชีสและซุป
เมื่อทานจะได้พบกับชีสสุดเยิ้มยืด
และซุปครีมรสชาติเข้มข้น

ถ้าเป็นพวกแบบนี้นะพี่ผมเนี่ยจะเอาอย่างนี้เอาปีกแบบนี้ เออโอ้โห

เร็วเร็วเร็ว

ได้ยินเสียงคุณขนาดนี้แสดงว่าคุณจะต้องการความช่วยเหลือจากผมใช่ไหมครับ

กลับกัน นอบ

แต่คุณจะต้องปฏิบัติภารกิจเพื่อที่จะลดทอนจำนวนอาหารของคุณลงครับ อ้าว

คุณจะต้องกระโดดตบ ยี่สิบ ที ด้วยใบหน้าที่มีความสุขที่สุดนะครับ
โอ้ยแล้วโรคจิตนี่เนาะ
มา เราเป็นนักแสดงสักอย่าง

สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เออ

เชฟมีความสุขไปแล้วไงต่อ
ผมลดอาหารให้คุณสามจานครับ

ขึ้นรถ ไปเลย เอาวะ เดี๋ยวเราใช้ร้านหน้าคุณ
ร้านหน้าร้านหน้าร้านหน้าร้านนี้กินไปก่อนกินไปก่อนกินไปก่อนกินไปก่อน